เพราะว่าเขาหันมาเลี้ยงตั๊กกะแตน
รายได้ได้ดีนะคะ ก็ที่เราเคยเล่าไปไงน้องใบตองคุณชิสาไข่มันอะขายได้กิโลกรัมละเป็นหมื่น

ทำให้หลายคนหันมาเลี้ยงตั๊กกะแตนเป็นอาชีพเสริม
เพราะว่าอาชีพหลักบางคนก็ทำอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำการเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพหลักก็ได้
เป็นอาชีพเสริมอย่างนี้ก็สร้างรายได้ได้ดีนะคะ
นี่คือที่บ้านหนองดีปลีตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
สองสามีภรรยา เขาประกอบอาชีพเสริมจากการทำนา
ก็คือมาเลี้ยงตะกะแตนพร้อมทั้งแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าขาย
ที่เห็นอยู่ค่ะตะกะแตนเพียบเลย

ก็คือทอดกันแบบสดเลย
แล้วคุณดูนะเห็นไหมทอดกรอบเลย
ทีเด็ดของเขาคือนำผงปรุงรสนะคะ
มาเขย่าแล้วมาคลุกเขา

เป็นไฟเขย่าไก่เขย่าอะไรอย่างนี้
ไอ้ตัวตะกะแตนทอดรสชาติมันมันอยู่แล้ว

ถูกต้องขายราคาถุงละสามสิบห้าบาท

อ่าแบบนี้เห็นไหมแล้วก็มาคลุกเคล้าเขย่าให้เข้ากันนะคะ
คุณสาคอนผลลักษณ์บอกว่า
เขาเนี่ยได้แนวคิดนี้มาจากไก่เขย่านี่แหละ

เขาก็เลยลองเอามาทำกับตั๊กกะแตนที่เขาเลี้ยงดู

ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้อย่างดี
เดือนนึงเนี่ย ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น บาทเลยนะ ไอเดียดีมากใช่แล้วคือคุณคิดดูมันจะกรอบแล้วมันเพิ่ม ผมว่าดีมากเลยนะแล้ว
ชาติได้ด้วย จุดเริ่มต้นคือเขากับภรรยาเนี่ยอาชีพก็คือเกษตรกรนี่แหละค่ะทำ เกษตรกรรมนะคะทำนาสนใจอยากจะลองเลี้ยงตั๊กแตน ก็ลงทุนทำโรงเรือนแบบนี้แล้วก็สั่งซื้อไข่ตั๊กแตนเนี่ยมาทดลองเลี้ยง ให้อาหารเป็นย่านเนเปียไอ้ยาครับ นี่ โอ้โ ฮ
ครบสี่สิบห้าวันก็จับขายค่ะราคาขายสดนะแบ่งถุงนะถุงละสองขีดหนึ่งร้อยบาท
ขีดละห้าสิบบาทเอาว่าง่ายถ้าขายเป็นกิโลกรัมนะคะ
ถ้าราคาส่งจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะ ราคาดีนะ
สร้างรายได้ดีมากเลยนะ ใช่แล้วนอกจากนี้อย่างที่บอก
เพราะไข่ตะกะแตนขายด้วยขายเป็นขีดนะคะอย่างที่คุณชนะบอกเลย
ราคาไข่เนี่ยแพงขีดละห้าร้อยบาท กิโลกรัมหนึ่งก็ ห้าพัน บาท
และเขาก็มีรับสอนวิธีเลี้ยงตั๊กกะแตน ใช่ ให้ความรู้ด้วยนะ
ใครสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอยากจะได้ข้อมูลความรู้
หรือว่าจะไปลองซื้อตั๊กกะแตนทอดกรอบรสอะไรต่างมาลองทาน
ก็ติดต่อไปได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ ของคุณพี่ก็ยังขายถูกนะต้องยอมรับนะ
แต่ที่เราเคยอ่านมานะไอ้ไข่ตะกะแตนเอาจริงโลละหมื่น แต่ของพี่เขาเนี่ยโลละประมาณห้าพัน เป็นหมื่น
โอ้ก็น่าสนใจน่าสนใจ อาจจะเป็นช่วงคุณบางช่วงราคาไข่มันก็จะแพงบางช่วงราคามันก็จะลดลงบ้างปรับเปลี่ยนไป ครับ